ไปดูไอเดียแจ่มของนักประดิษฐ์ท่านหนึ่งนะครับ

มันสามารถใช้ขับเคลื่อนได้ถึงสามพลังงาน
เอ้ามีพลังงานอะไรบ้าง ไปติดตามกันครับที่จังหวัดอ่างทองพลังงานอะไร

มีเหรอคะ แสงอาทิตย์ พลังงาน
สุดยอดพลังงานแสงอาทิตย์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพลังงานที่สามารถทำได้

นายวิเชียนเรือนไทยอายุหกสิบเจ็ดปีครับ
เขาบอกว่าลงทุนไปประมาณ สองหมื่น บาทกับเจ้ารถจักรยานคันนี้
โอ้โหมันสร้างความสุขให้กับเขาจริง
นายวิเชียนบอกว่าลองผิดลองถูกด้วยตัวเองมาเยอะ
แล้วก็หาอ่านหนังสือไปอ่านเพิ่มเติม
แล้วก็ตัดสินใจประดิษฐ์จักรยานใช้พลังงานสามอย่างก็คือ
อย่างแรกเลยพลังงานคนปั่นครับ

อย่างที่สองพลังงานแสงอาทิตย์จากโซล่าเซลล์
แล้วก็อย่างที่สามพลังจากเครื่องยนต์

เลยจอดเลยจอดเลยจอดเลย เรียกเลยจอดจอดจอดจอดจอด โบกเลยเหรอ
เปล่าขอลองขับดู
สนใจไงอยากรู้ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ
เอาล่ะแกบอกว่าพอลงทุนไปแล้วนะโอ้โห
แล้วก็สามารถสร้างแบบนี้ออกมาได้ก็รู้สึกดี
เพราะว่าใช้เงินลงทุนก็ประมาณ สองหมื่น บาทอย่างที่บอกนะครับ
แล้วก็สามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย
เขาบอกว่าถ้าใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวจะใช้ไปเนี่ย
ระยะทางได้ประมาณสักหนึ่งร้อยกิโลเมตร

แล้วก็หากหมดพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็เครื่องยนต์ก็จะทำงานต่อไปอีก
ถ้าหากว่ามีน้ำมันอยู่แต่ถ้าน้ำมันหมดอะทำไง ก็ปั่นเอาสิครับ อืม

ถูกต้องครับโอ้เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
แล้วนี่มันสร้างความภูมิใจให้กับพี่วิเชียนมาก
เพราะว่าแกจบเพียงแค่ชั้นปสี่เท่านั้นนะครับ

เครื่องร่วมด้วยจะเป็นสองระบบทำไว้นะ
ทีนี้ว่าจะลองลองลองทำดูแล้วมันเป็นอย่างนี้
กิโลทั้งหมดร้อยสิบหกกิโล
ทีนี้พอพลังงานแสงอาทิตย์หมดปุ๊บ
เราก็ใช้เครื่อง วิ่งได้ทั้งคืนทั้งวันไม่ต้องกลัว
พอแสงอาทิตย์ออกเราก็วิ่งต่อได้อีก
อ๋อความรู้แค่ป สี่แต่มีอาชีพเดินเรือโป๊ะ
โอ้โหมันช่างน่าภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก
ขอปรบมือให้กับพี่เขาหน่อยครับเพราะว่า
จบแค่ปสี่นะครับแต่มีความฝ่ายรู้
แล้วก็ลองผิดลองถูกจนสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมาได้นะครับ

ใช่แล้วมีสามพลังงานที่ใช้ได้

คือถ้าปั่นไปแล้วมันเหนื่อย